คือเรื่องของการแซงซ้ายไหลทางเนี่ย

แล้วถ้าเกิดว่าพี่เป็นรถใหญ่ด้วย

โค้งด้วยอะ ใช่ที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเลย
ดูแล้วกันค่ะคุณผู้ชมกล้องหลังรถเนี่ยเห็นตั้งแต่รถเทรลเลอร์ขับเข้าช่องไหลทางใช่ไหม
แล้วก็แซงซ้ายมาอันนี้พอแซงคันที่ติดกล้องเอ่อติดกล้องหน้ารถมาโน่นโน่น
คันอื่นต้องหลบให้เพราะว่ากลัว

ใช่แล้วดอมพี่บุ๊คคิดดู

ออกทางขวาเกิดขวามีรถ สวนมา ทำไงอะเกิดอุบัติเหตุสิคะแล้วรถสายไปสายมาหน้าหวาดเสียวมากในคลิป โอ้โฮ สวนเข้ามาประสานงาเลยนะครับ
ที่เขาไปโพสต์ไว้เขาโพสต์ว่าอะไร โพสต์ไว้แล้วเขียนข้อความไว้แบบนี้เหตุเกิดบนถนน
พระแสงอ่าวลึกเลยโรงเรียนบางเหียนไปหัวลากวิ่งมาด้วยความเร็วสูงกะจะชนท้าย
กูเลยมั้งไอ้อันนี้อ่านไม่ได้ไอ้เนี่ยนะโชคดีที่กูหลบทันและดี

แต่ไอ้นั่นขับได้ระมาก

ได้ระกำมากนะ นี่แหละ

บอกว่าวันนั้นผมกำลังจะขับไปรับลูกที่โรงเรียน
ทึบทั้งสองฝั่งเลยนะไม่ให้รถแซง
แต่จู่เทรลเลอร์ขับมาช่องซ้ายสุดตรงไหลทาง
แซงคันอื่นมาพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นอันตราย
เลยเอาคลิปมาลงไว้เลยอยากเตือนภัย

คนลงคลิปโมโหมากนะไอ้ระกำเหรอ?
คุณชานรงค์บอกคนโดนแซงไม่เห็นเขาเดือดร้อน

จุด เอาเมื่อกี้เขาไม่เดือดร้อนนะ

กลัวจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่